เมื่อวานนี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
สำหรับกรณีไฮโซม่านฟ้าที่มีการโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัว
บอกว่าเชิญชวนให้คนมาร่วมลงทุนขั้นต่ำในหนึ่งแสนบาท
จะได้เงินตอบแทนเนี่ยโอ้โหร้อยละสิบห้านะ และสำคัญบอกด้วยว่าไม่มีความเสี่ยง
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามไปยังไฮโซม่านฟ้านะคะ
สุดท้ายได้คำตอบแบบนี้ยืนยันว่าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ค่ะ
ไฮโซม่านฟ้าบอกว่าเขามีผลิตภัณฑ์ของเขา ค่ะ
มีเป็นสบู่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างเลย
เป็นการชวนให้มาลงทุนจริงไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่แต่อย่างใดนะคะ
นางสาวออนประพัฒน์จันทรสาขาหรือไฮโซม่านฟ้า
ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะระหว่างเดินทางติดต่อธุรกิจที่ลาว
ยืนยันว่าการระดมทุนของธุรกิจม่านฟ้ากรุ๊ปไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ที่ผิดกฎหมาย
แต่เป็นการร่วมหุ้นเพื่อออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ซึ่งก็คือสบู่
บอกว่าสบู่ของเธอเนี่ยจะขายในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะ
แล้วก็ที่ผ่านมากลุ่มม่านฟ้ากรุ๊ปมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรื่องของความงามสปากระเป๋ารถนำเข้า
ดำเนินการมาแล้วเก้าปีไม่เคยมีปัญหาอะไร
ยืนยันว่าการเปิดระดมทุนก็บอกว่าถ้าไม่มีใครสนใจ
ไม่มีคนมาร่วมก็ไม่เป็นไรมีเงินลงทุนเองอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาเพิ่งทำสัญญากับลูกค้าไปสองคน
เดี๋ยวหลังจากเดินทางกลับมาจากลาว
เดี๋ยวเธอจะเปิดแถลงข่าวชี้แจงอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าเรื่องนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยกรตบอกว่า
จะมีการตรวจสอบว่า แชร์ลูกโซ่หรือเปล่า ค่ะ
ผิดกฎหมายหรือเปล่าที่มีการเชิญชวนให้ลงทุน
แล้วก็แอบอ้างผลตอบแทนสูงแบบนี้
ร้อยละสิบห้าต่อปีเนี่ยมันผิดกฎหมายไหมนะคะ